อีกหนึ่งการแข่งขันสุดสนุกสนานที่จังหวัดชนบุรีกันบ้าง
งานนี้อยากจะชวนคุณชนะไปร่วม กิจกรรมมากเลย ค่ะโอ้อุ๊ย อุ๊ย

ไปดูการแข่งควายบกครั้งที่สาม

ค่ะตกหลังควายไปแล้วหลายคนเลย

บางคนก็คือควายวิ่งเข้าเส้นชัยตัวเองไปไม่ทัน

ไม่ได้ค่ะต้องไปทั้งคนและควายพร้อมกัน

นี่เป็นอีกหนึ่งการแข่งขันวิ่งควายที่จังหวัดชนบุรี

เห็นวิ่งควายเป็นแบบวิ่งบนคลองบนโครนบนทุ่งนาที่มีน้ำถูกไหม

จัดอยู่ที่บ้านหัวโกรกครับนะคะครั้งที่สาม
อยู่ที่หมู่ห้าตะบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
งานนี้ชาวบ้านภาครัฐแล้วก็ชุมชนเขาก็ร่วมแรงร่วมใจจัดขึ้นมา
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและที่สำคัญก็คืออนุรักษ์ประเพณีโบราณของไทย

แน่นอนงานนี้ค่ะเต็มไปด้วยเหล่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่มีควาย
อยู่แล้วเนี่ยนะเลี้ยงอยู่แล้วเป็นชีวิตประจำวัน
เขาก็นำควายนี่แหละค่ะมาร่วมในพิธีนี้

ประเภทนี้เป็นแบบควายติดเทอร์โบ
แล้วคุณชนะประเภทไหนประเภทไหน
มาหมดอะหลายประเภทเลยนะคะ
สุดท้ายก็มาแข่งเพื่อชิงเงินรางวัล
รางวัลได้ไปเป็นของควายเป็นของคน
แต่ความสนุกได้เป็นของผู้ที่มาร่วมชมการแข่งขัน
สนุกสนานตื่นเต้นล่ะค่ะเรียกได้ว่าครบรถจริงกับงานงานนี้นะคะ
เพราะเอิญเผอิญว่าพี่นักข่าวของเราเนี่ย

ก็เลยไม่ได้รู้ว่าตกลงใครเป็นคนชนะ

รอดูเดี๋ยวเขาจะต้องมีมารายงานแน่นอน